เช่นเดียวกับคลิปที่จะให้คุณผู้ชมได้ดูต่อไปนี้เช่นเดียวกันเป็นเรื่องของกู้ภัยนะคะ
แต่ก็ต้องบอกว่าสร้างความชื่นใจสร้างรอยยิ้มนะคะ
กับงานแต่งงานของหนุ่มสาวคู่หนึ่งซึ่งเป็นพิธีที่ทางกู้ภัยเขาได้จัดให้ค่ะ
ถึงบ่มีเงินทองของมันเป็นแสนเป็นล้าน ถึงบ่ได้จัดงานโต๊ะจีนใหญ่โตบ่ได้ใส่ชุดโกหรูหราก็บ่สำคัญเท่าเฮาฮักกันดอก
ขอฟ้าดินเป็นพยานคู่ครองสองเฮาขอผู้เฒ่าพ่อแม่ผูกแขนป้อนไข่สู่ขวัญรับน้องกับอายสองคน เท่ไหม
เท่ไหมคุณนัท พงศ์ โอ้โห สุด ยอดอะ นี่

งานแต่งงานของแบบเจ้าบ่าวที่เป็นในร้อยในตำรวจเออ
เขาจะต้องมีซุ้มกระบี่แต่อันนี้เป็นซุ้มกระบองค่ะ

แล้วก็เป็นเครื่องมือประจำกายของกู้ภัย
คืองานนี้เจ้าสาวเป็นกู้ภัย
เจ้าสาวกับเจ้าบ่าวเนี่ยเขาพบรัก
ก็คือเจ้าสาวเขาเคยไปช่วยเจ้าบ่าว
อ่าก็อาจจะเจอประสบเหตุอะไรสักอย่างหนึ่ง

สุดท้ายก็ตกลงปลงใจเป็นคู่สามีภรรยากัน

ทางพี่น้องที่เป็นทีมกู้ภัย

จัดพิธีให้เป็นซุ้มกระบองแบบนี้ค่ะ
คืองานนี้นะถ้าจัดตอนพบค่ำสักหน่อยนะ

กระบองเปิดไฟนะโอ้โห

เพราะว่านี่คือจุดเริ่มต้นของความรักของคนทั้งคู่
แต่ที่เราท่านเห็นกันมันคือความเรียบง่าย
ที่มันมีความหมายแล้วก็มันดีต่อใจนะ

หัวหน้าหน่วยกู้ภัยสยามรวมใจปู่อินบอกว่าเห็นสองคนนี้คบกันมา
เมื่อทราบจากฝ่ายหญิงว่ากำลังจะแต่งงาน
ก็เลยขอจัดนะคะพิธีบางส่วนให้กับทั้งคู่นะคะ
ก็เซอร์ไพรส์เป็นเซอร์ไพรส์เล็กๆนะคะให้กำลังใจกับคนทั้งคู่
เจ้าบ่าวนี่ไม่ต้องพูดถึงนะคะเขาบอกว่าประทับใจนะคะ
เพราะว่าเจ้าหน้าที่ใส่ชุดหน่วยกู้ภัยเต็มยดเรียงเป็นแถวยาว ยี่สิบสอง คนนะคะ
แล้วเดินไปรับช่อดอกไม้จากหัวหน้าเพื่อมอบให้กับเจ้าสาว
คุณวรพรฮะ ฉากหลังที่ผูกข้อไม้ข้อมือกันนี่อะไรครับ ค่ะ

คือมันมีความหมายกับเขาไงใช่ไหมคะ

พี่เขามาเซอร์ไพรส์ค่ะ ดีใจมากค่ะ
ตัวก่อนว่าเขาจะจัดอย่างนี้ให้เหรอ ค่ะ พอดีหนูมีเหตุรถล้มค่ะ แล้วไปช่วยเขาพอดี แล้วเขาทักมาคุย ตอนที่เขามาช่วยนี่ตอนนั้นก็ประทับใจเลยไหมคะ?
ก็ครับชอบเลย

คบกันสองปีก็เลยให้พ่อแม่ไปสู่ขอเหรอคะ?

พรมแดงนี่ก็เขาบอกหัวหน้าบอกไปยืมมาจากวัด
เดินพรมแดงทุกอย่างก็เกี่ยวข้องกับสิ่งที่เขาเจอกันนะคะ
ก็จะเป็นความประทับใจของหนุ่มสาวและเจ้าบ่าวเจ้าสาวคู่นี้นะคะ